แต่ละลูกมันเละมากๆเลยอะ
ปั้นยังไงก็ไม่แข็งสักทีนะคะ
ฉันใช้แป้งโรยก็ยังไม่ได้อะ

เพราะคิดว่าถ้าดูจากภายนอกแค่พอจะได้ก็โอเคแล้ว

ลูกนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าแป้งมันไม่ปิดทั้งลูกเลยเห็นไหมนะครับ
มันแตกก่อนที่คุณจะต้มซะอีกนะ รู้ไหม
จออินวู คุณอยากจะตกรอบเหรอ?
ตั้งแต่เกิดมาผมเพิ่งเคยทำเป็นครั้งแรกนะครับ
ทำเป็นหลุมแบบนี้เห็นไหมใส่ไส้เข้าไป แล้วก็ประกบแป้งปั้นให้กลม

มันจะเป็นเงาแล้วก็ลื่นๆด้วย เห็นไหมล่ะ เห็นหรือเปล่า แตกต่างกัน เข้าใจแล้ว
ครับ ครับ พยายามต่อไปนะ

บัวลอยหวานๆ
นี่คือบัวลอยหวานๆค่ะ

นาทีสุดท้ายแล้วเหลือแค่สิบนาที

ผมว่ามันเอ่อไม่ใช่บัวลอยนะ
รู้สึกว่าเหมือนลูกเทนนิสมากกว่า

มันไม่มีปัญหา แต่ว่าลูกมันใหญ่เกินไปเนี่ยสิ
นี่เป็นปัญหาเรื่องแป้งค่ะ ฉันก็เลยจะปั้นใหม่ เพราะฉันยังมีเวลาเหลือ
ฉันหวังว่าจะปั้นบัวลอยออกมาได้ดีกว่าเดิมแล้วก็สวยกว่าเดิม
ฉันจึงค่อยๆ ปั้นอย่างระวัง เวลาใกล้จะหมดแล้ว
แต่ฉันยังปั้นอยู่เลยอะ ปั้นอยู่ตลอด เพราะฉันคิดว่าให้ความสำคัญกับภายนอกที่เห็น
อาจารย์เห็นแล้วรู้สึกว่านี่เป็นบัวลอยที่สวยงามแล้วก็จะน่าทานมากค่ะ
สตาร์เชฟทุกท่านครับ เหลืออีก ห้า นาทีสุดท้าย บัวลอยของคุณลงหม้อหรือยัง
กรรมการบอกว่าเหลืออีกแค่ห้านาทีแล้ว
บัวลอยที่ฉันปั้นขึ้นมาใหม่ ก็รีบเอาลงหม้อเลยค่ะ
แต่ฉันกลัวนิดๆอะว่ามันจะไม่ค่อยสุก
ก่อนปิดเตา ฉันนับเวลาตลอดเลยค่ะตอนนั้นน่ะ

ชงใต้หลินบัวลอยคุณสุกหรือยัง

หนึ่งหมดเวลา
เวลาหนึ่งชั่วโมง สตาร์เชฟทั้งสี่ทำเสร็จแล้ว
การแข่งรอบที่สองบัวลอยเหนือใต้
การแข่งขันกันสองรสชาติครับ
ตอนนี้เรามาดูกลุ่มที่หนึ่งกันดีกว่านะครับ
ขอเชิญคุณจูตันก่อนเลย
ข้างนอกดูมันเงาอยู่นะ แต่ว่าข้างในนี่สิ
โอ้ฉันอยากจะบอกว่าเขาพยายามคายออกมา
แต่ว่ามันก็ไม่ออกอะ เพราะว่ามันเหนียวติดอยู่

ผมคิดว่าถ้าใส่แพ็กเกจให้มันแล้วก็
น่าจะเป็นตัวทำความสะอาดช่องปากได้เลยนะเนี่ย
และไส้ของมันก็หยาบมากๆเลย
รู้สึกเหมือนกับกินทรายเข้าไปคำใหญ่เลยครับ

บัวลอยเค็มเค็มเค็มเค็ม

เหนียวขนาดนั้นคายออกมาเถอะ
เพราะว่าบัวลอยคุณเนี่ยมีปัญหาตรงที่แป้งหนาเกิน ไป อ๋ออืม
มันเหมือนกับทานเกี้ยวอยู่ยังไงอย่างนั้นเลย
ดังนั้นเปรียบเทียบกับรสชาติโดยปกติ
มันยังขาดไปอีกนิดหนึ่ง
นิดเดียวนะคะ ขอบคุณค่ะ

บัวลอยนี้ไส้งาดำรสชาติปกติเหมือนทั่วไป

ต่อไปมาชิมบัวลอยเค็มกัน
สำหรับบัวลอยเค็มนี้ไส้ของมันโดดเด่นมากๆ
เมื่อเปรียบเทียบแป้งแล้วก็ไส้ก็มีปริมาณเหมาะสมนะครับ
ดังนั้นผมคิดว่าบัวลอยสองอย่างนี้สอบผ่านนะครับ

อยากจะบอกว่าจองอิลวูเป็นผู้ชายนะ

การแข่งบัวลอยเหนือใต้ของกลุ่มที่หนึ่ง

ส่วนจูตันขอโทษด้วยนะ

ครับ อะ

เรามาดูผลงานของกลุ่มที่สองกัน

และบัวลอยหวานก็เป็นสิ่งที่ฉันกลัวที่สุด
เพราะฉันทำไส้มันได้ไม่ค่อยดีอะค่ะ

ได้รับรสหวานจากฟักทอง

ฟันของผมเป็นของแท้

แล้วก็เดาว่ามันคงจะหลุดติดกับบัวลอยลูกนี้แน่

ส่วนไส้มันมีกลิ่นของควันนิด
ใช่ถั่วรมควันหรือเปล่า
เนี่ยฮะ เออเอาล่ะถั่วมันไหม้อะ

เรามาชิมบัวลอยเค็มกัน
อืม
อืม
บัวลอยเค็มนี่รสชาติดีนะ

ผมคิดว่าเนื้อหมูเนี่ยต้องต้ม

ซุปจากหมูก็จะยิ่งเข้มข้นขึ้นกว่านี้

ครับชงใต้ลิ้นนำบัวลอยมาครับ

คือบัวลอยถั่วลิสงเมื่อครูอาจารย์เหลียงได้ชิม

คุณทำเองกับมือ
ถั่วลิสงนี่มันละเอียดมากๆเลย เมื่อรวมกับน้ำตาลทรายขาวบวกกับแป้งฟักทองแล้ว รสชาติเมื่อทานเข้าไปเนี่ย มันช่างเข้ากันเข้ากัน
Perfect อีกแล้วสิ ชงใต้หลิน ทำได้งดงามมาก เออขอบคุณค่ะ ขอบคุณมาก ตอนนั้นฉันดีใจมากจริง ๆ
ที่กรรมการที่เคร่งครัดแบบนั้นกลับชมฉัน แบบนั้นก็ใช้ได้แล้ว
วันนี้ผู้ชนะการแข่งทำบัวลอยในรอบนี้ ก็คือ
ชงใต้หลิน ยินดีด้วย เก่งมากเก่งมาก
คุณชนะได้เพราะความตั้งใจของคุณ ส่วนสามท่านก็จะเข้าสู่รอบการแข่งขันคัดคนออก เป็นหัวข้อที่มีสีสันที่สุด อืม

ต้อนรับเหมิงเหมิงตาแขกพิเศษของเรา

ตอนนี้ขอเชิญแขกสุดน่ารักของเราด้วยครับ

ฮะเฮ้ย ทำอาหาร เหรอ โอ้ ทำไมชอบขนาดนั้นล่ะ
เนื้อหมูเป็นอาหารประจำโต๊ะที่ชาวจีนคุ้นเคยกันดีนะ

คนต้องใช้เนื้อหมูทำอาหารปรุงอาหารภาคเหนือและภาคใต้ครับ
และแน่นอนเราจะไม่ทำร้ายลูกหมูแสนน่ารักตัวนี้หรอก
พวกเราเตรียมอาหารทางเหนือและใต้สามกลุ่มเอาไว้แล้ว
สตาร์เชฟทุกท่านต้องจับสลากเพื่อเลือกอาหารมาหนึ่งหมวดได้เลย

แล้วก็จะปรึกษากันไม่ได้ด้วย ใช่ ต้องทำด้วยตัวเองแล้วอะ

เอลล่า คุณเลือกก่อนว่าอยากได้กล่องใบไหน ค่ะ
คุณต้องทำผัดหมูแผ่นและหมูสามชั้นผัด
ต่อไป ไปไข่หนานคุณจะเลือกกล่องไหนดีครับ
ผมเลือกกล่องขวาครับ
เตี๋ยวเนื้อหมูและหมูอบน้ำผึ้ง
โหตายแล้วหมูอบ น้ำผึ้งยากจะตาย คุณโชค ร้ายจริงๆ จบเฮ้ย โอ้ โฮ นั่นสิ

เห็นพวกเขาสองคนเปิดในใจฉันคิดว่าทำไม่ได้สักอย่าง

หมูเส้นผัดซอสและซี่โครงเปรี้ยวหวาน
เฮ้ยปัญหาคือฉันจะหั่นหมูยังไงให้เป็นเส้นเล็กๆเนี่ย
มีเครื่องให้ใช้ถูกไหม?

พวกเรามีอุปกรณ์ทำหมูเส้นให้คุณ

ทั้งสามท่านเลือกเรียบร้อยแล้ว
จับเวลาแข่งขันหนึ่งชั่วโมง ตอนนี้

จานหนึ่งเป็นของภาคใต้อีกจานเป็นของภาคเหนือ

ผู้ที่ทำได้แย่สุดจะถูกคัดออก
ผัดหมูแผ่นอาหารชนิดนี้ที่เกาะไต้หวันเห็นได้บ่อยมากๆ
เพราะรสชาติคล้ายๆกับหมูเปรี้ยวหวานของทางใต้

หากถึงเวลานั้นเธอทำหมูเปรี้ยวหวานออกมาแล้วก็